ผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์นะครับบอกว่าในวันนี้เองเนี่ยก็เข้าวัดทำบุญสวดมนต์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มครองประเทศไทยคุ้มครองให้ทุกคนนั้นอยู่อย่างสงบสุขนะครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานต่างด้วยนะครับ
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็มีการจัดงานเพื่อสวดนพเคราะห์บรรเทาความทุกข์หรือความไม่สบายใจที่อาจจะเกิดขึ้น
อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นหลักยึดให้ทุกคนนั้นมีความสบายใจ ยึดพระธรรมคำสั่งสอนต่างๆ
ทำให้ร้ายกลายเป็นดีทำให้หนักกลายเป็นเบานะครับ
มีสองสถานที่ที่มีการจัดงานสวดนพเคราะห์นะครับ

อีกที่หนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนเป็นศูนย์กลาง
ที่มีหลายคนนั้นให้ความสนใจพอสมควรนะครับ

ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับ
มีการจัดพิธีสวดนพเคราะห์ขึ้น
เป็นครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปี
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือบริเวณสวนลุมไนท์บาซ่าครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายคนนั้นก็นัดไปรวมตัวกัน
สวดบูชาพระศิวะนะครับ

สำหรับที่วัดไตรมิตรวิทยาราม
บรรยากาศล่าสุดนี้เป็นอย่างไร
ติดตามจากรายงานโดยคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่ครับ
พิธีสวดนพะเคราะห์ที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
ได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ท่ามกลางประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาร่วมสวดกันแน่นวัดเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งก็เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะ
บรรยากาศที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
ประชาชนจำนวนมากต่างถือดอกไม้ทูบเทียน
พร้อมสายสินเข้าร่วมพิธีสวดนพะเคราะห

หลังจากมีความเชื่อนะคะว่าวันนี้
ดาวมริตยูได้เคลื่อนทับดวงเมือง
หรือว่าราศีเมษซึ่งจะอยู่นานถึงเจ็ดปี
และถือว่าเป็นการเคลื่อนตัวครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปี
หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า

เป็นต้นมาสองร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
ขณะที่ทางโหราศาสตร์ก็มีความเชื่อนะคะว่าการเคลื่อนตัวของดาวมริตยู
ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยครั้งใหญ่ในทางที่ดีขึ้นสี่ด้านค่ะนั่นก็คือหนึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่
ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุคของนวัตกรรมใหม่
ประเทศไทยจะมีความคิดใหม่เข้ามา
และ สี่ ประเทศไทยจะมีเสรีภาพมากขึ้นค่ะ
ส่วนทางด้านพระพรมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณทงชัย

ไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร

ว่าการเคลื่อนของดาวมริตยูครั้งนี้
ส่งผลกระทบต่อจิตใจของประชาชนค่ะ
ทางวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
จึงจัดงานสวดเจริญพระพุทธมนต์ทุกบท
เช่นนพะเคราะห์ทั้งหมดสิบสองตำนาน

เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจค่ะ
ทางวัดเตมิตรเราก็เลยจะต้องสวดมนต์ พิเศษ
เรียกว่าบทอนัตตลักขณสูตร
อนัตตาแปลว่าไม่มีตัวตนเป็นเลขศูนย์
แล้วจึงค่อยเจริญพระพุทธมนต์ สิบสองตำนาน
เรียกกันว่าเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ด้วย
ให้กับประชาชนที่หวาดหวั่นวิตกกังวล
ว่าสิ่งที่ไม่ดีไม่งามจะเกิดขึ้น
เพราะคนไทยไปยึดติดคำว่ามฤตยูแปลว่าตาย
ก็เลยกลัวผวากันมาก
นอกจากนี้นะคะเจ้าคุณทงชัยยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยค่ะว่า
ไม่อยากให้คนไทยยึดติดกับคำว่ามริตยู
อันหมายถึงความตายเพียงอย่างเดียวนะคะ
เพราะในความเป็นจริงนั้นคำว่ามริตยูในที่นี้
หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นทั้งทางด้านบวกและลบค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น
อีกทั้งราศีเกิดคือราศีเมษอีกด้วย
ตั้งใจที่จะมาร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ผลหลักก็คือว่าเกิดราศีเมษโดยตรงค่ะ
แล้วก็ความเชื่อทางศาสนา ค่ะ
แล้วก็ เพื่อ ความสบายใจของเราเอง
ไม่เชื่อก็ไม่อยากจะลบหลู่อะค่ะ
ทำแล้วสบายใจแล้วก็ เกี่ยวกับความเชื่อส่วนตัวด้วยค่ะ
นับถือศาสนาพุทธค่ะ
ก็ครั้งนึงนะคะเนาะเกิดมาก็
ก็เพิ่งเคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้ก็อยากจะร่วมทำบุญด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นดวงของประเทศไทยค่ะ
ก็อยากจะร่วมสวดมนต์
ขอให้ประเทศไทยจงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับพิธีสวดนพเคราะห์ในครั้งนี้
พิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
เพราะใช้บทสวดที่สอดคล้องกับดาวมริตยู
คือบทอนัตลักษณสูตร
เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุปัญจวัคคีย์ค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดภายในวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะคะ
ที่ยังคงมีพิธีสวดนพะเคราะห์อย่างต่อเนื่องค่ะ
แล้วก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่า
ประชาชนที่เข้าร่วมพิธีนั้นต่างตั้งอกตั้งใจสวด
แล้วก็ สวดด้วยความศรัทธานะคะ
พร้อมกับความเชื่อแล้วก็ความหวังที่ว่า
การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นนั้น
จะต้องเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ

รายงานจากวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ ขอบคุณครับคุณพัชรวรินทร์ครับ

ไปดูอีกหนึ่งสถานที่ครับก็คือบริเวณ
สี่แยกรัชดาภิเษกนะครับสวนลุมไนท์บาซ่า
ซึ่งหลายคนอาจจะเคยผ่านไปมาบริเวณนั้นอยู่บ่อย
ก็มีความเชื่อกันว่าพระศิวะหรือว่าพระอิศวรนั้น
เป็นเทพผู้สร้างเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์
มาตั้งแต่เทพพระอาทิตย์ไปจนถึงเทพพระเกตนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งพระนามของพระศิวะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศในตอนนี้

สี่แยกรัชดาลาดพร้าวขณะนี้นะคะ
เต็มไปด้วยประชาชนที่หลั่งไหลพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคาะ
รับส่งดาวมริตยูเคลื่อนทับดวงเมืองกันนับพันคนเลยทีเดียวค่ะ

พระสงฆ์จากวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามและวัดเจ้าอาม

เพื่อรับกับปรากฏการณ์ทางดวงดาวที่เกี่ยวยงกับความเชื่อทางโหรศาสตร์
หรือที่เรียกกันว่าดาวมริตยูเคลื่อนจากราศีมีนเข้าราศีเมษทับดวงเมืองนั้น
พิธีกรรมกำลังจะเริ่มขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ
ซึ่งจะมีอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหมอดูชื่อดังเป็นประธานฝ่ายพิธีกรรม ขณะที่พระสงฆ์จะนำสวดเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคราะห์ ซึ่งการเคลื่อนตัวของดาวมฤตยูครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกในรอบ แปดสิบสี่ ปี และเป็นครั้งที่สามนับจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์นับว่าสำคัญมาก
เพราะดาวมริตยูเป็นราชาของดวงดาวหรือถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเทพคือพระศิวะ
จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยทั้งดีและร้ายอย่างยิ่งใหญ่
ซึ่งในทางที่ดีขึ้นนั้นจะดีขึ้นสี่ด้านค่ะ
คือประเทศไทยจะปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุคใหม่

มีการเปลี่ยนอย่างถอนรากถอนโคนและการพัฒนาอย่างต่อยอด
ประเทศไทยจะมีความคิดใหม่เข้ามา
และสุดท้ายจะมีเสรีภาพมากขึ้น

ด้านการเมืองจะมีกติกาชัดเจน
มีการเปลี่ยนแปลงของชนชั้นสูงและล่าง
มีการเปิดเสรีในทุกด้าน
ขณะที่หนึ่งในประชาชนที่มีความศรัทธาระบุว่า
การได้มาเข้าร่วมพิธีครั้งนี้
เพื่อความสบายใจของตัวเองและครอบครัว
เพราะมีความนับถือองค์พระศิวะอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องที่ดาวมริตยูจะเคลื่อนทับดวงเมืองนั้น

และประกอบกับว่า ถ้าเรามาร่วมพิธีใน วันนี้ ด้วย ก็อาจจะ ทำให้เสริมดวง มากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ ค่ะ กิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่โดย สวนลุมไนท์บาซ่า และก่อนพิธีสงฆ์จะเริ่มต้นขึ้นนะคะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ยังมีพิธีกรรมอารตีบูชาไฟ
ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพิธีบูชาองค์พระศิวะ
ตามความเชื่อของศาสนาพราม
ท่ามกลางความสนใจและเคารพสัทธาของประชาชน
มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก

จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาไม่กี่นาทีต่อจากนี้ไป
เป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคาะ

จากนั้นพรามจะทำพิธีบูชาไฟอีกครั้ง
เพื่อบวงสวงต่อองค์ศิวะด้วยนะคะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเทวาลัยศิวะนาตราช
สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาค่ะ

และขอบคุณคุณพัชรวรินทร์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับนั่น